ร้องได้ให้ล้าน

สวัสดีครับ

สุรา

สุรา
เห็นมาเป็นเมา พี่ไม่เมานะไปไหนนา
หรือตอนไม่เมา พี่สาวจะนั่งจะจ๋า
เริ่มเมาละพี่ถึงมา ถูกใครเขาไล่ถึงมา
ทำเป็นซึ้งเอ็นมาซบเอ้าซบก็ซบเอ้าซบก็ซบ
อืม สิหลบคาตา
หนูตรี อันนี้
คืออะไรฮะชอบ ชอบหรืออะไร คุณป๋า ตั้งแต่ เราทำรายการมาเนี่ยพอเพลงจบไม่เคยมีแฟนๆรายการกรี๊ดให้ขนาดนี้เพราะว่าอะไรเป็นศิลปินคนแรกที่ร้องเพลงได้เนื้อเสียงแบบ โอ้ดีเลิศมากใช่ไหมเรา ก่อนอื่นเลยต้อง
ชมก่อนชื่นชมก่อน มีคำชม ร้องผิดร้องถูกไม่รู้แต่ว่าพี่หนูตีเป๊กชื่นชอบเป๊กชื่นชอบในน้ำเสียงของพี่หนูตีมาก ยังมีคำชมอีก
แกว่งไปแกว่งมาอย่างกับนั่งรถทัวร์อย่างนี้โอ้โห
คีย์ก็เป็นคีย์ผู้หญิงอะแล้วอย่างนี้ก็ปีนลำบากจะกลับไปอีกด้านหนึ่งก็กลัวแวดไปเนอะ
ผู้ร่วมสมัยของคุณหนูตรีนะคุณน้ำทิพย์
คีย์ไม่เอา ไม่ได้ฟังเลยค่ะเนื้อสนุกมาก
ลุงและหลานเป็นไงฮะเห็นรุ่น พี่ๆเนี่ย
แม่แม่เนี่ยเขาร้องไปเพลินไหมคะเป็นไงครับ
พี่หนูตีได้ ห้าพัน บาทเพลงแรกแน่นอนค่ะ
ขอบคุณครับ แล้วจะเป็นห้าพันบาทสุดท้าย
เอาอีก แกบอกร้อนแกร้อนมาก
ไปเอาอยู่อีกสักหน่อยเถอะ มาดูกันเลยนะครับ
สำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่าห้าพันบาทนะครับ
คุณหนูตรีร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

สำหรับเพลงที่หนึ่ง
มูลค่าห้าพันบาทนะครับ

คุณหนูตีคิดว่าตัวเองร้องผิด

แล้วก็จะไม่มีอะไรอย่างนี้ค่ะ เพิ่มมา เพิ่มมา เพิ่มมาไม่ได้ร้อง
เสียใจอยากให้พี่หนูตีอยู่กับเรานาน
ไม่เป็นไรถึงวันนี้ทำไม่ได้เดี๋ยวหนูตั้งสารภูมิให้
พี่หนูตีสามารถแวะเวียนมาแวะเวียนมาอยู่ในสารภูมิ
เดี๋ยวหนูจะเรียกกินข้าวตอนเช้าทุกวันก่อนแล้วนะพี่หนูตีนะ
เล่นเสียใจจริงคุณป่าเองก็เสียใจ
อย่างน้อยนะฮะกลับไปก็คงเป็นที่รู้จักนะฮะ
ของชาวสุพรรณบุรีแม้กระทั่งเพื่อนก็คงจะเอาใจเชียร์แล้วก็ดูอยู่
ก็เป็นแรงใจให้คุณหนูตรีต่อไปไปอุดหนุนเธอได้นะฮะที่แผงนะฮะ
ก็มีอะไรจะฝากไปกับคุณผู้ชมทางบ้านครับคุณหนูตรีครับ
ฝากเพลงลูกทุ่งที่เป็นแบบฉบับออริจินัล อะไรพวกนี้เอาไว้ ค่ะ
เพราะว่าคำแต่ละคำเนี่ยที่นักประพันธ์ท่านแต่งเอาไว้เนี่ยท่านประดิษฐ์มาแล้วคิดแล้วอะไรแล้ว
เพราะฉะนั้นแล้วเราควรจะร้องให้ถูกแล้วเราควรจะใส่ใจนะฮะ

ฉันน่ะชอบเขียนนิยาย ฟรีให้อ่านใน เฟซบุ๊ก อ่า

เข้าไปจะมีนิยายที่หนูตีได้เขียนเอง
ทุกคนอ่านได้ไม่มี ทุกคนอ่านได้ไม่มีพิษไม่มีภัยเป็นเรื่องสนุกสนาน
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้แข่งขันจากทางบ้านนะครับ
จากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแม่ค้าขายกิฟต์ช็อปนะครับอยู่ที่วัดอะไรนะครับ
วัดเราขวัญจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ อ่า
วัดละขวัญกาญจนบุรีนะครับคุณหนูตรีนะครับขอบคุณมากครับ

ร้องไห้ได้แล้ว ร้องไห้ได้แล้ว ร้องไห้ได้แล้ว ร้องไห้ได้แล้ว เสียใจ ครับเพลงนี้นะฮะลืมบอกไปนะครับที่คุณหนูตรีพลาด

เพลงแรกเป็นเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ตะกะแตนผูกโบนะครับ
เป็นผลงานดังสมัยที่ออกมาจากอโซน่าแล้วก็มาอยู่กับอาจารย์ภัยจิตสุภวารีนะครับ
เป็นผลงานของครูวิเชียนคำเจริญ
ตอนนี้ตำแหน่งว่างลงไปแล้วผู้ที่จะมาคว้าเงินหนึ่งล้านบาทว่างลง
ก็เป็นหน้าที่ที่ทางเราจะต้องทำการคัดสรรคัดเลือกผู้ที่มีคุณสมบัติขึ้นมาร้องได้ให้ล้านบนนี้นะครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับทุกท่านเพลงโจทย์คัดสรรนะครับ

เชิญค่ะ โอ้สวัสดีครับคุณฟา
คุณป่านี่หน้าคมคายนะฮะลักษณะนี่
ไม่บอกนะนึกว่าเป็นพระเอกหนังภาระตะ

เราชอบเรารักเราอยากร้อง

ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร ร้องได้ให้ล้าน